ชาวนาหลายคนก็เตรียมที่จะหวานข้าวทำนงทำนากันไป
แต่คุณยายคนนึงบอกว่าต่อให้ฝนตกลงมาก็ไม่มีประโยชน์

นี่ขโมยขโมยขโมยมาค่ะคุณผู้ชม
ใส่เสื้อแจ็คเก็ตใส่หมวกมาด้อมมองอยู่หน้าบ้าน
แล้วก็ค่อยอุ้มกระสอบข้าวนี้ไป

เนี่ยยกไปใช้โอ้โห

เนี่ยนึกว่าเอาไปกระสอบเดียวไม่พอนะ
คือแบบมาก่อเหตุแบบนี้บ่อยครั้งมาก
ซึ่งเหตุการณ์ตรงนี้เกิดขึ้นที่บ้านหลังหนึ่ง

เป็นบ้านของคุณยายลำไยลุนมาศค่ะ

รับทราบว่ามีเหตุแบบนี้ก็ไปถามยาย

ยายออกไปหวานข้าว ที่นา แตก ลางอยู่

กลับมาลืมปิดประตูหน้าบ้าน

พอมาตรวจสอบว่าเอ๊ะหน้าบ้านเราเตรียมกระสอบข้าวเปลือกเอาไว้เท่าไหร่ยังไง
ปรากฏว่ามาดูแล้วมันหายไปกระสอบหนึ่ง
ข้าวเต็มกระสอบนี่หนักประมาณห้าสิบกิโลกรัม

แล้วคุณคิดดูพันบาทของเกษตรกรของชาวนา
ที่เขาหลังสู้ฟ้าหน้าสู้ดินพันหนึ่งเขามีค่าขนาดไหน
ที่สำคัญคือยายบอกว่าข้าวเปลือกเนี่ยที่ขโมยขโมยไปเนี่ยนะ
ยายจะเตรียมเอาไปหวานในวันรุ่งขึ้น

มันคือพันธุ์ข้าวที่เป็นต้นทุนที่เขาจะเอาไว้ลงทุนนะคุณ

ยายก็ต้องเสียตังค์ควักตังค์ไปซื้อข้าวมาอีก
ก็เสียเงินเสียทองเพิ่มขึ้นอีก
เจ็บใจขนาดนี้ยายจะว่ายังไงอะคะ

มันงึด เอองึดหลายใช่ไหม มันงึดหลาย
มันมดคำเสียวอีหลีมันไม่รู้จะพูดยังไงจริง

เอาเป็นว่าฝากพี่ตำรวจสพบรบือ
ติดตามจับกลุ่มตัวผู้ก่อเหตุ

จะทำมาหากินเนี่ยก็มาเจอแบบนี้
นั่นน่ะสิ ถูกไหม ลำบากจริงเลยนะ
คนขโมยนี่ก็จิตใจทำด้วยอะไรก็ไม่รู้